คุณลุงท่านนี้สะสมธนบัตรไว้เป็นจำนวนมาก

ใครบอกลุงนะให้เอาเข้าไมโครเวฟ

บัตรหลายแบบ เราไม่เคยเห็นครับผมไม่เคยเห็น
โอ้โหนี่ท่านเป็นนักสะสมตัวยงเลยนะ
ฉบับละห้าบาทสิบบาทแบบเก่านะ
ผมเคยเห็นตอนเด็กร้อยบาท

นับรวมกันแล้วเกือบร้อยฉบับเลยนะครับ

เป็นรูไหม้หมดเลย

คือฉบับละห้าบาทเนี่ยนะครับ

ใช่ฮะชาวเน็ตบอกว่ามันมีมูลค่ามากไม่ได้หากันง่าย
ตอนนี้หลายคนนะครับรับซื้อธนบัตรบางฉบับนะฮะ
คือห้าบาทเนี่ยขายไปได้เป็นพันนะ
สุดท้ายแล้วธนบัตรของคุณลุงเป็นรูแบบนี้ นะฮะ
สามารถเอาไปแลกธนาคารได้ไหมนะครับ
แต่ไม่ได้จะไม่ได้ธนบัตรเก่านะจะได้เป็นเงินกลับมาเช่น นะครับ
แบงค์ห้าบาทท่านก็จะได้เหรียญห้าบาทกลับมานะครับ
เจ้าของคลิปนะฮะเอามาลงไว้เป็นอุทาหรณ์ทีมข่าวหาข้อมูลให้ครับ
เกี่ยวกับเงินหรือว่าถ้าธนบัตรเปียกน้ำนะครับโดนความชื้นจะทำยังไง
หนึ่งนะฮะตากแดดครับสองเอาไดร์เป่าผมค่อยๆเป่าไล่ไปไล่ไป
อันดับสามเอาเตารีดรีดแต่แต่ท่านต้องเอากระดาษมาวางรองก่อนนะ
ไม่ใช่รีดโดยตรงนะครับหรือว่า วิธีบ้านๆเลยทั่วไปเลย
เอาใส่ถังข้าวสาร อะไรชื้นใส่ถังข้าวสารนะ นะครับอะไรชื้นโทรศัพท์ตกน้ำ
อะไรแบบนี้ถอดแบบเสร็จปั๊บเขาให้ใส่ถังข้าวสารนะครับมันจะดูดซับดูดซึมความชื้นได้ดีครับ ค่ะ
เสียดายจริง ๆ ค่ะอะ คุณลุงสูญเงินนะคะ ซึ่งเป็นธนบัตรเก่า แต่ผู้ชายคนนี้โชคดีค่ะ
นะคะไปเจอเงินอยู่ในถังขยะค่ะไม่ใช่น้อยเลยค่ะ
เทอะหน่อยแต่ว่าสมบูรณ์อะเอาไหม อย่างนี้ใช้ได้อะ
มันเอาไปใช้ได้มันเลอะแต่มันก็คือเงิน
ปรากฏว่า หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเอ้าแล้วเขาจะทำยังไงต่อไป
เขาเจอเงินแบบนี้จะไปให้ตำรวจหาเจ้าของหรือว่าเขาจะเก็บไว้
ผู้ชายคนนี้คือเขาเป็นคนเจอเขาก็เลือกที่จะเก็บไว้ อ่า
ธนบัตรที่เจอเป็นเงินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตไปต่างนานา
เป็นเงินพ่อบ้านใจกล้าที่เอามาซ่อนในถุงขยะหรือเปล่า
แล้วแม่บ้านเอามาทิ้งแต่คือมันตามหาเจ้าของไม่ได้
มันไม่มีหลักฐานด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เจอเงินในถังขยะ
ยังไงฝากบอกไปถึงคนที่เอามาซ่อนนะฮะ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ